คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่นนทบุรีกันหน่อยนะคะ
วัยรุ่นสองกลุ่มเขาเขม่นกันผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
ปรากฏว่าตัดสินใจทำระเบิดขึ้นมาเอง
แล้วจะเอาระเบิดเนี่ยไปปลาบ้านคู่อริลักษณะคือจะไปข่มครู
แต่ทานโทษนะคะคนที่ซวยคือนายกเทศมนตรีเมืองใหม่บางบัวทอง

นี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะนี่เป็นกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วเห็นไหมคะใช้คำว่ายกขยงเถอะค่ะ
นับหัวแล้วเนี่ยคือมากันสิบสี่คน
ซ้อนสองบ้างซ้อนสามบ้างนี่มากันแบบนี้ค่ะ
แล้วเหตุการณ์เกิดช่วงกลางคืน
ตอนดึกด้วยเขานอนกันแล้วอะ
ช่วงดึกของวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่ลูกศรสีแดงปลาไปแล้วค่ะ

โอ้โหประกายไฟเกิดแบบนั้นนะคะ

ตรงนี้ตรงจุดเกิดเหตุก็คือในหมู่บ้านแลนดวิลล่า
ถนนบางกรวยไซน้อยตำบลบางบัวทอง
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
แล้วบ้านที่แก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปพาปลาผิดบ้านเนี่ย
ก็คือบ้านคุณวิเชียนเจริญนนทศิษย์
เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองนะคะ

นี่ค่ะอันนี้ตอนกลางวันนะ
นี่ตำรวจสภบางบัวทองลงพื้นที่ไปเลยเจออะไรบ้างล่ะ
พบระเบิดพลาสติกทำเองที่ยังไม่ระเบิดแล้วก็ระเบิดแล้ว
บริเวณหน้าบ้านหนึ่งขวดนะคะ
แล้วก็บริเวณถนนหน้าบ้านไปพบร่องรอยระเบิดสองจุดด้วยกัน
เทปกาวสีดำแบบนี้ค่ะตกอยู่ด้วยนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยรวบรวมเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ไปถามเจ้าของบ้านตัวคุณวิเชียนเนี่ยนะคะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุทุกคนในบ้านตอนนั้นหลับกันหมดแล้ว
พอได้ยินเสียงระเบิดเนี่ยโอ้โหตกใจ
ตกใจกันยกบ้านเลยอะค่ะแหมก็มากันเป็นขโยงแบบนี้นะคะ นะคะ ครับ
แล้วปลาระเบิดไปหลายลูกด้วยพอไปดูกล้องวงจรปิดแล้ว
ไปเห็นเลยว่ามากันเยอะจริง
แล้วมากันทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะ
มากันสักประมาณสิบสี่คันน่ะ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจสภบางบัวทองนะคะ
แกะกล้องวงจรปิดนี่แหละติดตามจากกล้องวงจรปิด
รวบตัวมาได้ยกแก๊งเลยนะคะ

มี สิบสี่ รายด้วยกันเป็นชาย สิบสาม รายหญิง หนึ่ง รายนะคะ
แล้วจะบอกว่าเป็นเยาวชนทั้งนั้นเลย

อายุสิบสี่ถึงสิบเจ็ดปีนะคะ
รวบตัวได้คาบ้านพักเลยนะคะแล้วก็ต้องเอาตัวมาโรงพักแบบนี้
สอบปากคำในบีอายุสิบเจ็ดปีในแก๊งนี้แหละค่ะ
นายบีบอกว่าเขาเป็นคนประกอบระเบิดเอง
แล้วเป็นคนเอาระเบิดที่ประกอบเองไปปลา

อยู่ในหมู่บ้านจุดเกิดเหตุก็เลยนี่แหละ
พวกกันมาจะมาเคลียร์ปัญหาพอไปถึงนะไปเจอกลุ่มคู่อริเนี่ย
สามคน ก็เลยปาระเบิดที่เตรียมมาปาเข้าไปหวังจะขู่
แต่ปรากฏว่าปลาผิดบ้าน ไม่เช็คให้ดีก่อนไปปาบ้านท่านนายกเข้า โอ้โห
มีหรือตำรวจจะปล่อยไป ใช่ค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ปลาไม่ได้ด้วย
ลักษณะการกระทำแบบนี้คือมันผิดกฎหมายนะคะ
ยืนยันว่าไม่มีเรื่องการเมืองไม่มีใครว่าจ้างมาที่ทำลงไป
เพราะความคึกขนองคือนายกเทศมนตรีเนี่ย
ตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่านะคะ
แต่ไอ้นายบีเนี่ยยอมรับบอกว่าไม่ใช่เรื่องของการเมืองท้องถิ่น
ไม่มีใครว่าจ้างมาที่ทำไปเพราะความคึกขนองแค่นั้น
เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือกระทำให้เกิดระเบิด
น่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์สินผู้อื่น
มีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
ก็ยังเป็นเยาวชนก็ต้องมีการควบคุมไปที่สถานพินิษฐ์หรือเปล่า
ก็อย่า ทำอีกก็แล้วกันแต่น่า เป็นห่วงด้วยนะครับอย่างทุกวันนี้เนี่ย
ถ้าเข้าไปดูในยูทูปมันมีวีดีโอสอนประกอบระเบิดเลยนะ

เยาวชนก็ไปเรียนรู้อะไรพวกนี้เอานะฮะ